ฟ้อนรำไทยจะต้องตั้งตัวตรงและทับที่ตรงกระเบนเหน็บ
ตั้งคอมิให้ศีรษะคลอนช่วงแขนนั้นทิ้งไว้ให้อ่อนไหว
ส่วนขานั้นเคลื่อนไหวไปตามจังหวะเพลง
เมื่อลงจังหวะก็ย่อเข่าลงเรียกว่ายุบ
เมื่อสิ้นจังหวะดนตรีก็เหยียดเข่าตรงเรียกว่ายืด
และขาแต่ละข้างจะรับน้ำหนักตัวสลับกันไป
ทรงตัวแบบนี้เป็นสามัญลักษณะสำหรับการฟ้อนรำไทยทุกชนิด
ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนเมืองเหนือ การเสิร์งในภาคอีสาน
ตลอดไปจนถึงการซัดโนราในภาคใต้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน